มีกระแสพูดถึงมากมายเลยหลังจากที่มีภาพของมีพิษสมัยเนี่ย
ภาพหนึ่งถูกปล่อยออกมาเป็นภาพที่ค่อนข้างแบบตึงกระชับฉับไว

ถ้าเกิดเป็นประเด็นพูดถึงขึ้นมาเยอะแยะมากมาย

จะเป็นยังไงไปฟังกันจ้า
ซูมให้ดูกันแบบชัดกับใบหน้าของนักแสดงรุ่นใหญ่
มีพิสมัยวิไลศักดิ์วัยเจ็ดสิบเจ็ดกรัฐ
เพิ่งจะเป็นประเด็นฮือฮาในโลกโซเชียล

เรียบเนียนไร้ริ้วรอยแถมคางเรียวได้รูป
ทำให้มีข่าวลือไปว่าเป็นผลมาจากการขึ้นเขียงพึ่งมีดหมอ
ล่าสุดนักแสดงดาวค้างฟ้าก็ได้ออกมาอวดชม

รีทัชจากทีมงานนิตยสารฉบับหนึ่ง

โดยในทันทีที่ทราบข่าวในโลกโซเชียล

และยังไม่มีแพลนจะทำศัลยกรรมเพิ่มเติม

สามารถบำรุงได้จากจิตใจของตัวเองค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้ไปเกาหลี โอ้ยไปเลยล่ะ เออถ้าทำแล้วได้เป็นแทนยาย่ามิไม่ว่าเลย พอไปดูภาพอีตรงที่หลายๆคนมันก็ไม่เท่าไหร่นะพอมาเหลือคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยหน้าฉันกระดกดีจัง ก็โอเค อันนี้มันเป็นหนังสือของซูเปอร์สตาร์ซึ่งมิกลับไปบ้าน
สือมันอยู่ตรงไหนอ๋อไปค้นปีหนึ่งสี่เอาแค่ดูแลตัวเองนี่ก็แย่แล้วหนู

มัน ตอนนี้มันเยอะแล้วนะ

พอผ่าเข่าผ่าหลังแล้วเราเล่นไม่ได้

อะไรเดี๋ยวนี้โซเชียลมันมันไกลมัน

เดี๋ยวนี้มันเร็วนะครับ
เราก็ต้องมายืนยันนิดหน่อย
นอกจากใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสดใสแล้ว
ร่างกายของมีพิสมัยก็ยังคงแข็งแรง
สามารถขับรถเดินทางไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเอง

เนื่องจากเจ้าตัวยึดถือความมีวินัยในการทำงาน

ที่ทำให้สามารถยืนหยัดอยู่ในวงการบันเทิง

พร้อมกับฉายานักแสดงดาวค้างฟ้านั่นเองค่ะ